ก็เป็นชายอีกคนนึงซึ่งเป็นคนที่ไปชอบพอกันกับแม่ม่ายคนนี้
ชื่อว่าในไข่วันนี้นำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
ญาติญาตินะรุมด่ากันตลอดเวลาแล้วก็เกือบโดนรุมประชาธรรมด้วย

เหตุผลที่ทำเพราะว่าผู้หญิงหลอกให้รักแล้วทำตัวตีจาก
ก็เลยโกรธก็เลยฆ่าทั้งผู้หญิงฆ่าทั้งผู้ชายอีกคน
นายคนนี้คือในไข่หรือว่านายวสันอินทรจักรนะฮะ
อายุสี่สิบสามปีถูกตำรวจสภ.
แตงคุมตัวไปนำตัวทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
ขณะที่หนีกำลังจะไปบวชเพื่อล้างบาปที่ตัวเองทำเอาไว้
นะเขาฆ่านางสาวกมลทิพย์ศพกระสิบหรือว่ากุ้งอายุ
กับนายเจริญมณีอายุห้าสิบยัดใส่ถุงดำไปทิ้งในสวนนะฮะ
ก็รวบตัวได้ที่บ้านญาติที่เชียงดาว จับได้เมื่อคืนนี้เองนะฮะ
ก็มีการนำตัวในไข่มาที่บ้านที่เกิดเหตุ
ในพื้นที่ศพเปิงอำเภอแม่แตงพร้อมตำรวจกว่าหกสิบนายดูแลความปลอดภัย
มีญาติมีชาวบ้านไปขอรอดูหน้าในไข่หน่อยนะฮะ
แต่ว่าญาติญาติเองขอไม่ให้สื่อมวลชนเข้าไปภายใน

สำหรับการทำแผนก็มีการจำลองเหตุการณ์ตั้งแต่เย็นของวันที่ยี่สิบ
เป็นวันเสาร์ถึงเช้าของวันอาทิตย์ที่ยี่สิบสี่พฤษภาคม
ในไข่เขาบอกว่า ทะเลาะกันกับ กุ้งก่อน
แล้วก็เอาปืนยิงกุ้งจากด้านหลังตอนห้าทุ่ม
กุ้งนั่งล้างผลไม้อยู่มีปากเสียงกัน
ทุ่มของวันเสาร์ที่ยี่สิบสามลงมือฆ่ากุ้งก่อนที่โรงจอดรถข้างบ้าน
ส่วนนายเจริญเนี่ยออกอุบายเอามือถือของกุ้งเนี่ย
เป็นกุ้งแชทไปหานายเจริญ
ให้เจริญเนี่ยมาหาตอนเช้านะฮะเหมือนแบบสวมลอย
แล้วก็หวังว่าพอเข้ามาปุ๊บจะฆ่าเป็นคนที่สอง

ให้ฝ่ายชายมาตกลงเรื่องความสัมพันธ์กันอะไรแบบนี้นะฮะ
พอเจริญมาถึงนายไข่ก็ส่งไลน์บอกว่า
เปิดประตูเข้ามาเลยไม่ต้องตะโกนเรียกไม่ได้ล็อก

พอเจริญเข้ามาปุ๊บนายไข่ยิงทันที
เสียชีวิตตอนหกโมงเช้าของวันที่ยี่สิบสี่พฤษภาคม
ก็เป็นศพที่สองตามแผนที่เขาวางเอาไว้นะครับ

ข้อมูลที่แม่ของผู้ตายบอกเอาไว้

จู่เนี่ยมีโทรศัพท์เข้ามานะฮะแล้วตีสี่ของเช้าอาทิตย์เนี่ย
ลูกชายก็ได้รับโทรศัพท์จากฝ่ายหญิงอีกแล้วก็รีบออกจากบ้านไป
ไม่กลับมาอีกเลยนะระหว่างการทำแผนในไข่มีการขอขมาศพ
ไหว้แม่ของนางสาวกุ้งเนี่ยคนนี้คือคุณแม่และนี่คือใน
เป็นการไหว้เพื่อขอโทษขอขมานะฮะที่ทำลงไปญาติญาติเองก็ยืนด่าในไข่ตลอดนะครับ
บางจุดบางช่วงเกือบจะโดนทำร้ายด้วยเนี่ยฮะยกเท้ามาจะถีบแบบนี้แล้วนะครับ

จะฆ่ากันทำไมเรื่องแค่นี้อะไรแบบนี้นะ
คือเรื่องของความรู้สึกจริงมันก็พูดยากแหละเนาะ
ซึ่งคนตายเองเขาไม่มีสิทธิ์มาพูดแล้วแหละว่า

แต่จะอะไรก็ตามมันไม่มี
ไม่มีสาเหตุอะไรที่ทำให้คุณสามารถไปฆ่าคนได้

เพราะว่าถูกกุ้งเนี่ยหลอกให้รักแล้วก็มาตีจาก
ไม่อยากตายแล้วก็เลยหนีจะไปบวชชดใช้กรรมล้างบาปอะไรแบบนี้

หลังทำแผนตำรวจก็นำตัวไปสอบส่วนเพิ่มเติมที่สพแม่แตงโดนไปห้าข้อหานะครับ
ในส่วนของข้อหาที่ไปยิงกุ้งเนี่ยคือฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
แล้วก็ฆ่าผู้อื่นโดยไตรตรองไว้ก่อนอันนี้คือยิงนายเจริญ
เพราะว่ามีการล่อลวงออกมาแล้วก็ซ่อนเล้นอำพลางศพ
ยิงปืนโดยไม่ได้รับอนุญาตแล้วก็พกพาอาวุธปืนไปในเมืองหมู่บ้าน
หรือทางสาธารณะโดยที่ไม่มีเหตุอันควรนะครับ